เพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ยังไม่สบายใจ
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าคดีอยู่นะครับ

สุดท้ายเธอเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักที่เพชรชบุรี
ในสภาพลักษณะก็คือยิงกรอกปากตัวเอง
ตำรวจสืบสวนไปสืบสวนมาเนี่ย
พบว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตาย

สามีก็ได้รับการประกันตัวไปต่อสู้คดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ทั้งผู้ตายแล้วก็ลูกในท้องเก้าเดือนที่ก็ต้องผ่าออกมาด้วย
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปไปคุยกับ รุ่นพี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผู้เสียชีวิต
เขาให้ข้อมูลต่างต่างนะครับเพราะว่าผู้เสียชีวิต
ก็คือนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์หรือว่ากุ๊กไก่วัยยี่สิบเก้าปี
ที่เสียชีวิตตอนตั้งท้องอยู่เก้าเดือนเนี่ยลูกจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
แล้วนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างหรือว่าในป๋อมวัยสามสิบเจ็ดปี
ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ รุ่นพี่คนนี้บอกว่าที่ผ่านมากุ๊กไก่
มีปัญหาระหองระแหงกับในป๋อมสามีอยู่บ่อยครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็ความเจ้าชู้ที่มักจะชอบไปพูดคุยกับผู้หญิงคนอื่น
ซึ่งปกตินิสัยของในป๋อมเนี่ยเขาจะเป็นคนดูสุขุมนิ่ง
ก็เลยมีเสน่ห์ทำให้ผู้หญิงเข้ามาชอบเยอะ
แต่ปัญหาเรื่องเงินนั้นนะครับทางเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าน้องกุ๊กไก่เขาก็มีภาระต้องรับผิดชอบ ก็เลยต้องไปหยิบยืมเงินจากคนอื่น
เพราะว่าในป๋อมเองเนี่ยไม่ได้ให้เงินอะไรใช้มากมาย
เนื่องจากเขาก็มีผู้หญิงคนอื่นอีกอันนี้เพื่อนรุ่นพี่เขากล่าวอ้างกับเรานะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่กุ๊กไก่เสียชีวิตในสภาพลักษณะ
แบบเหมือนกับยิงกรอกปากตัวเองเนี่ยเพื่อนรุ่นพี่คนนี้บอกว่าไม่เชื่อว่ากุ๊กไก่
จะตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะกุ๊กไก่เนี่ยปกติแล้วเขาเป็นคนขี้กลัว
แค่เห็นมีดก็กลัวแล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อว่าถูกฆาตกรรมแน่นอน
แล้วก่อนที่น้องจะเสียชีวิตได้ยินเพื่อนบอกว่าสามีเนี่ยไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง
แล้วจะพาผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ในบ้านด้วย เพราะว่าพ่อกับแม่ของตัวสามีของน้องกุ๊กไก่เนี่ย
เขาไม่ค่อยชอบน้องกุ๊กไก่มากนัก อันนี้เพื่อนรุ่นพี่กล่าวอ้างกับเรานะฮะ

เหมือนประมาณว่าไปทำผู้หญิงท้องห้าเดือนแล้วพ่อแม่เขาจะเอาเอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน
เหมือนจะรับอะจะรับจะรับผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านอีกคนนึง
น้องไก่อยู่แล้วเป็นลูกสะพ้ายแล้วก็มีหลานอยู่ในท้อง คือหนึ่งอะเราน่าจะพ่อแม่ไม่น่าจะชอบไก่เหมือนไม่ยอมรับลูกสะใภ้คนนี้เขาไม่ค่อยดูแลไก่ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยติดบ้านทั้งเมื่อก่อนอะไปไหน
ตัวแทบติดกันเลยนะก่อนแต่งนะก่อนก่อนที่ว่าจะรู้ว่าไก่ท้องแล้วพอตอนที่ว่าพอเขารู้ว่าไอ้ไก่ท้องอะ เขาทิ้งไอ้ไก่ไปประมาณ

คือเราไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรที่เขาทิ้งไปเขาอะเป็นคนบอกว่าให้ไก่ไปทำแท้งด้วยซ้ำ
เราคิดว่าน้องเราไม่ได้ฆ่าตัวตายพันเปอร์เซ็นต์เลยครั้งแรกที่รับโทรศัพท์จากเพื่อนอะ
ก็คือไม่คิดเลยว่าน้องฆ่าตัวตายคิดเลยว่าถามเพื่อนเลยว่ามันจริงเหรอ
เห็นมีดเห็นเลือดมันก็แทบจะเป็นลมแล้ว
แล้วนับภาษาอะไรให้คนไปจับปืนอะ

ทีนี้ในช่วงวันเกิดเหตุที่นางสาวรุ่งทิพย์หรือว่ากุ๊กไก่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยที่นายชัยรัชวัฒน์สามีให้ข้อมูลกับตำรวจก็คือบอกประมาณว่าวันนั้นก็มีปัญหาทะเลาะกันนิดหน่อย
พาเพื่อนมาดื่มกินที่บ้านมาสังสรรค์ที่บ้าน แล้วก็เสียงดงเสียงดังก็เลยมีปัญหาทะเลาะกับภรรยาพอออกจากบ้านไปเอากลับมาภรรยายิงตัวตายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
วันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวของเราฮะคุณกิติศักดิ์นะครับไปที่บ้านของเพื่อนของในป๋อมสามีของผู้ตายที่ตกเป็นผู้ต้องหาตอนนี้นะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่บ้านนะฮะ ก็เลยได้ไปสอบถามนะครับทาง เพื่อนเนี่ยคนนี้นะฮะ เขาก็บอกว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ย เราโทรไปถามนะฮะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปดื่มสังสรรค์กันที่ร้านอาหารกับในป๋อมกับเพื่อนอีกคนนึง พอร้านปิด กลับมาที่บ้านในป๋อม แล้วนั่งดื่มเบียร์คนละขวด เปิดเพลงฟังไปด้วย ก่อนที่น้องกุ๊กไก่
แล้วก็เหมือนกับพูดคุยอะไรบางอย่างกับในป๋อมอยู่ครู่นึง ก่อนที่กุ๊กไก่จะกลับเข้าไปในบ้าน แล้วในป๋อมก็กลับมานั่งดื่มเบียร์ต่อ จากนั้นในป๋อมเดินเข้าไปในบ้าน เพื่อนคนนี้บอกกับเราว่าสักพักหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูพบว่ากุ๊กไก่เสียชีวิตอยู่ที่โซฟาแล้ว ส่วนในป๋อมยืนอยู่ตรงบริเวณประตูบ้าน โดยขณะที่ในป๋
เข้าไปในบ้าน ไม่ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อนก็เลยบอกว่า แม้ว่าเขาจะอยู่ที่บ้านหลังนั้น แต่เขาก็ไม่รู้จริงๆว่าในตัวบ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนสาเหตุต่างๆเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุที่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ ก็ไม่ทันสังเกตว่ามันอยู่ตรงจุดไหนแบบไหนอะไรยังไงเพราะตอนนั้นมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วแล้วก็ตกใจมาก
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับผม มันเกิดเหตุการณ์ในบ้านครับผมก็ไม่รู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านนะครับ ได้ยินเสียงปืนครับ เสียงปืน ก่อนหน้าที่จะได้ยินเสียงปืนแล้วได้ยินเสียงคนมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะอะไรกันไหมครับใช่
ตายนั่งซุบอยู่ผมก็วิ่งออกมา แล้วตอนนั้นเราเห็นไหมครับว่าปืนอยู่ที่ไหนครับ ไม่ได้สังเกตครับไม่ได้เห็นอะไรเลยครับวิ่งออกมาเลย ตอนนั้นน้องไก่คือเขานั่งอยู่ที่ไหนครับตอนที่เราเห็นเขาเข้าไปครับ สภาพศพ

เมื่อวานคุณกิติศักดิ์ไปที่บ้านของนายชัยราชวัฒน์นะฮะเราก็อยากจะถาม
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากประกันตัวสู้คดีเนี่ยเขา
ยืนยันแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เจอแต่พ่อนะฮะ เจอคุณ
พ่อนะฮะเมื่อวานส่วนวันนี้ไปอีกครั้งหนึ่งก็เจอแต่คุณพ่อเหมือน
เดิมนะครับพ่อของในป๋อมหรือว่าในชัยราชวัฒน์นะครับ พ่อก็ทำงาน
อยู่นะฮะที่สวนนะครับก็เลยได้เบอร์โทรมานะฮะคุณกิติศักดิ์ได้
เบอร์โทรมาก็โทรไปคุยกับนายชัยราชวัฒน์นะครับเขายอมเปิดเผย
นะฮะคุยกับคุณกิติศักดิ์ทางโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมครับเขา
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านกับ
เพื่อนสองคนนะ ก็เปิดเพลงฟังไปด้วย จากนั้นภรรยาก็คือ นางสาว รุ่งทิพย์หรือว่ากุ๊กไก่ ก็เดินมาที่ประตู แล้วก็เข้าไปพูดคุยกัน ในป๋อมบอกว่าวันนั้นก็จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกันนะครับแล้วกลับมานั่งดื่มเบียร์ต่ออีกพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินกลับเข้าไปในตัวบ้าน เห็นปืนวางอยู่บนโต๊ะ ส่วน กุ๊กไก่ภรรยานอนอยู่ในห้อง เขาก็เดินเข้าไปในครัว
อยู่ได้ยินเสียงปืนเสียงปืนดังขึ้น เขาก็วิ่งไปดูพบว่ากุ๊กไก่นอนเสียชีวิตอยู่ที่โซฟาคือยิงตัวตายไปแล้ว อันนี้เขาบอกกับเราอย่างนี้นะ ส่วนสาเหตุที่กุ๊กไก่ตัดสินใจยิงตัวตายในป๋อมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เปิดใจคุค่ะ อืม ค่ะ ยกัน ส่วนคำให้การของในป๋อมที่ขัดกับผลชนสูตร ที่ระบุว่าวิ

เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าอยากให้รับรู้นะฮะ ไม่ได้ว่าเป็นการสร้างหลักฐานเท็จอะไรยังไงนะครับอยากให้รับรู้เท่านั้นส่วนเรื่องที่มีกระแสข่าวว่าเขาไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง แล้วก็จะเอาผู้หญิงคนใหม่เนี่ยมาอยู่ที่บ้าน ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
แล้วมันมีเหตุอะไรที่ว่าน้องเขาจะฆ่าตัวตายครับผม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้คุยกัน
คุณผู้ชมคะขณะที่นางสาวเฉิดโฉมพี่สาวของน้องกุ๊กไก่อะค่ะ
ก็ได้ยินที่ทีมข่าวของเราคุยกับในป๋อม
ก็บอกว่าคำพูดของในป๋อมที่ได้ยินเหมือนพูดวกไปวนมา
เหมือนกำลังไม่ได้พูดความจริงอะค่ะ
แล้วเรื่องที่บอกว่าในป๋อมไม่ได้คุยกับน้องกุ๊กไก่
เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เพราะสามีภรรยาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องคุยกัน
ส่วนเรื่องข้อความที่ในป๋อมส่งไปให้น้องสาวของเธอหลังจากเสียชีวิตแล้วเนี่ย
เพราะอยากให้น้องรับรู้เรื่องนี้เธอบอกว่าควรจะจุดทูบมากกว่า
เรื่องที่ในป๋อมยืนยันว่าน้องสาวฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะเธอไม่เชื่อนะคะ
ยังไงก็ไม่มีทางเชื่อสิ่งที่เธอเชื่อก็คือกฎแห่งกรรมจะตามสนองกับคนที่ทำ
สำหรับในวันนี้เนี่ยตำรวจก็ได้บอกว่าผลการตรวจเขม่าวดินปืนจะออก
แต่สุดท้ายยังไม่ออกก็เลยยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ตำรวจบอกว่าถ้าผลออกมาก็ยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่าคำให้การอยู่ในสำนวนจะเปิด
เผยได้ก็ต่อเมื่อขึ้นศาลเท่านั้น
มันไม่ใช่ค่ะอ่าจุดทูบดอกเดียวบอกไปเลย
ไม่เชื่อว่าน้องตัวเองฆ่าตัวตายค่ะคนที่ว่าทำผิดก็ต้องโดนลงโทษนะคะมันยุ
มันรู้อยู่แก่ใจคนเราอะมันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก
แต่ก่อนที่กฎแห่งกรรมจะเล่นงานเขาอะเขาก็ต้องรับกฎ
ปัจจุบันนี้ค่ะลงโทษเขาให้แบบคือใครทำผิดอะ
วันที่ไปเชิญดวงวิญญาณน้องกุ๊กไก่ก็ได้ถามในป๋อมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ป๋อมบอกว่าในวันเกิดเหตุเก็บปืนไว้ในรถยนต์
ท่านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในป๋อม
ออกมาให้ข้อมูลว่าปืนวางไว้บนโต๊ะในบ้าน
ก็วันนั้นก็คุยเข้าไปเขาว่าก็ปืนปืนเอาไว้ในรถ
แล้วทีนี้เราถามว่ารถไม่ได้ล็อกหรืออะไรแล้วเขาก็ไม่พูด
ทีนี้ก็เลยถามกันแล้วว่าเราเราทำยังไงถึงยิงที่ยิงตัวตายอย่างเงี้ย
แล้วเราปืนไว้ที่ไหนเขาบอกปืนอยู่ที่รถ
แล้วก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ ครับ นี่เราก็เลยไม่ได้สนใจเลยเขาก็เงียบไป

เมื่อกี้หลวงพ่อได้ยินใช่ไหมครับ ปืนเขาอยู่ที่ไหนครับ
เขาบอกเขาวางบนโต๊ะไง ฟังแล้วมันยังไงครับหลวงพ่อมัน

ส่วนเรื่องที่มีกระแสข่าวบอกว่าศพของน้องกุ๊กไก่ส่งกลิ่นจนต้องมีการชาปนกิจเนี่ยค่ะ
ท่านยืนยันว่าศพไม่ได้ส่งกลิ่นนะคะเป็นแค่การพูดของชาวบ้านที่กลัววิญญาณ
เพราะน้องกุ๊กไก่ถือเป็นศพแรกที่เสียชีวิตตายทั้งกลม
ซึ่งท่านก็นอนเฝ้าอยู่ที่สาราก็ไม่เคยเจออะไรค่ะ
ส่วนที่หมอปลาออกมาบอกว่าหลังไปทำพิธีน้องกุ๊กไก่ไปเข้าฝัน
บอกว่าลูกในท้องยังไม่มีพ่อยังไม่ทันเกิดก็เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งวิญญาณของน้องกุ๊กไก่และลูกยังไม่สมบูรณ์
ลูกในท้องยังขาดพ่ออยู่ในวันที่ชาปนกิจก็อยากจะให้หมอปลานำสิ่งของบางอย่างเผาไปให้ด้วย
วิญญาณจะได้ไปสู่สุขตินะคะ คืนนั้นที่เราเห็นภาพที่ว่ามันมีการยื้อแย่
แล้วก็มีการยิงกันตายเกิดขึ้นใช่ไหมครับและสิ่งที่เห็นอีกทีหนึ่งคือน้องขอร้องว่า ลูกในท้อง ซึ่งเขาตั้งชื่อว่าน้องไข่ดาว ครับ ไม่มีพ่อ ครับ ซึ่งกุ๊กไก่บอกว่าขอร้องให้ผมเนี่ย ทำให้ลูกเขาเนี่ย มีพ่อด้วย
ก็ได้มาบอกผมว่าให้ทำพิธีกรรมอันนี้ให้เขาด้วย
ให้ไปเผาพร้อมไปกับลูกและครูกู้ไก่ด้วยเขาเขาเป็นครูไหมไม่ใช่
คือให้เผาไปพร้อมกับลูกและกู้ไก่ด้วย
มาเข้าฝันว่าเขาไปขอบคุณเพื่อนเขานะที่ไปเชิญวิญญาณ
ซึ่งกุ๊กไก่ก็จุงลูกด้วย
แต่กุ๊กไก่บอกว่าไม่มีรถไปเหมือนน้องขาดอะไรไงครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทีแรกมีรายงานว่าผลการตรวจเขม่าวดินปืน
กับผลการตรวจดีเอนเอจากกระบอกปืน ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยจะออกมานะครับ
ญาติโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลกับตำรวจสพชะอำเจ้าของคดีนะครับ
ได้รับคำตอบว่าผลยังไม่ออกมานะฮะ
ที่ทางพี่สาวโทรไปนะครับ
แต่ถึงแม้ว่าผลออกมาแล้วเนี่ย
ทางญาติญาติจะยังไม่ได้รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ
เพราะว่าข้อมูลจะถูกบรรจุอยู่ในสำนวนการสอบสวน
ก็คือตอนที่ขึ้นศาลนะฮะในชั้นนั้นนะครับ
ตำรวจบอกด้วยว่าคดีนี้คงต้องไปที่ชั้นศาลนะครับ
เพราะว่าทางผู้ต้องหาเขาก็ปฏิเสธนะครับ
ตอนนี้ผลชนะสูตรก็ยังไม่ถึงตำรวจสพชะอำด้วย
ถ้าจะดูความชัดเจนในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นเรื่องของวิถีกระสุนในตัวผู้ตายที่พบในเบื้องต้น
ที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่า
ในสภาพศพของนางสาวรุ่งทิพย์ที่เสียชีวิตนะครับ
กระสุนถูกยิงจากกลางหน้าผากทะลุด้านหลังศีรษะช่วงกระหม่อม

วิถีกระสุนแพทย์นิติเวชชี้ชัดว่าลักษณะแบบนี้ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย

ที่สวนกับคำให้การของทางนายชัยรัชวัฒน์ที่
เป็นสามีในตอนแรกนะที่เขาอยู่กับศพนะครับที่เขาเจอศพคนแรกที่บอกว่า
ภรรยาเนี่ยอมปากกระบอกปืนเอาไว้แล้วก็ยิงตัวตาย แต่กระสุนมันคนละวิถีกัน
ค่ะนี่นะฮะก็เลยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเอาไว้นะครับ
แต่เขาปฏิเสธนะครับก็ต้องสู้คดีกันต่อไป ใช่ค่ะ